โชเฟอร์แท็กซี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่พฤติกรรมเขาแบบนี้นี่ผู้โดยสารเขาบอกเลย

ไม่บอกหรอกว่าพฤติกรรมเป็นยังไงให้ได้ดูกันเอาเองเลยละกันค่ะ
รู้ว่าเรารีบ มันคนไงไม่ใช่รีบหรอกมันรำคาญมันเลี้ยวก็เลี้ยวไปดิ
มากัดกันมาโต๊ดไม่ชอบหรอกมึงขับไปตามปกติมึงจะเลนไหนก็เลนไป
เดี๋ยวโมโหกันเนี่ย
พอเข้าจริงๆกันนู่นน่ะคานยังกระเต่าไอ้
เอาห้าวเนี่ยเจอผมมาเด็ดยอดหมดเลย
จริงๆเนี่ยมา
โอ้โห ขอให้อย่าได้เจอเลยอะ
ทีแรกเหมือนผู้โดยสารก็เอออไปนิดนึงนะ
ใช่แต่เห็นพฤติกรรมไหมล่ะแบบดูขับแบบอืม จะโชว์เก๋าอะดอม

ทำไมเอออเนี่ยจากคนขับที่กำลังด่าคันอื่นอยู่

ไม่ก็ครับแล้วก็นั่งไปเรื่อย
แล้วก็ภาวนาให้รถไม่ติดให้ถึงเร็ว

ตีนจิกอย่างนี้เลยเท้าจิกอย่างนี้เลย

น้ำแข็งใช้วิธีแบบนั่งไปสักพักนึงไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลอ๋ออ๋อเปลี่ยนที่แล้วเหรอ อ๋อได้ได้งั้นงั้นเดี๋ยวเราลงเลย สายเข้าขึ้นมาเลย
พี่คะพอดีเพื่อนโทรมาเปลี่ยน เออ ใช้วิธีนี้ ขอ ลงจากรถให้เร็วที่สุด เฮ้ยเออดีดีดี วิธีนี้ ดีวิธีนี้ดี เข้าท่าเข้า ท่า
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงอยู่แบบนั้นเลยจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยคือทีแรกไม่รู้ว่าโชเฟอร์เขากะจะเอาใจผู้โดยสารหรือเปล่านะ
คืออยากจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเร็วไงแต่ใครขับช้านี่แบบด่าแบบด่าทุกคันเลยอะค่ะ
แล้วเหมือนกับเขาขับแบบเหยียบให้คันหลังตกใจอีก
คือจะให้เบรกกระทันหันไม่รู้จะให้แบบจิ้มตูดหรืออะไรยังไงนะ
คนขับสะใจใช่แต่ผู้โดยสารไม่โอเค
เขาถึงเอามือถือขึ้นมาแล้วมาแอบถ่ายคลิปแบบนี้ไง
ถึงแม้ว่าตอนแรกเหมือนจะเอออหัวเราะตามแต่ ไม่ไหวจริง
แล้วก็เขียนสั้นว่าอาการแปลกลักษณะดีด

หมาดหรือเขาอาจจะหงุดหงิด

เขาอาจจะหงุดหงิดรถขับช้าจริงไหมไม่รู้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณหงุดหงิดขนาดนี้นะ
คุณไม่พอใจขนาดนี้นะไม่ต้องขับรถนอนอยู่บ้านดีกว่า
เพราะว่าเอาจริงทำงานบริการนะเนาะ
ผู้โดยสารเขาก็อยากถึงที่หมายปลอดภัย
ไม่อยากให้คุณไปห้าวแบบนี้แล้วถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมา
เอากลายเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลยเหรอ
ชีวิตผู้โดยสารทรัพย์สินต่างไหวไหม

คนขับรถแท็กซี่จะแต่งเสื้อยืดอย่างนี้ของพี่ไม่ได้นะครับ
เขามีลักษณะของการแต่งกายบอกเอาไว้นะฮะ